ดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะคุณผู้ชมเวลาไปซื้อของร้านนี้เขาติดป้ายหน้าร้านเลยนะว่าไม่รับแบงค์พันธุ์
ลูกค้าเนี่ยไปซื้อของแปดสิบบาทแต่ว่ามีแบงค์พัน เอาทำ ยังไงไปกิน ก๋วยเตี๋ยว
กินก๋วยเตี๋ยวแปดสิบบาทแล้วมันก็เลยกลายมาเป็นประเด็นอุ้ยทะเลาะกัน
มีภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเลยค่ะ ครับ
มึงมึงกูกูกันแบบนี้เลยนะคะ
ขึ้นมึงขึ้นกูแล้วแม่ค้าก็บอกว่า

ว่าไม่รับแบงค์พันธุ์ส่วนลูกค้าบอกกูก็ไม่ได้อ่านนะทำไม
แล้วพอถึงจะจ่ายตังค์กลายเป็นปัญหาฮะ
นี่คือที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเจ๊ปูค่ะอยู่ที่อายุทยานะคะ
เจ้าของร้านคือคุณเบนเจวันป้าเบนเจวันธีรบุตร
ก็เล่าให้ฟังนะว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
ลูกค้าเขาเป็นสามีภรรยามากินก๋วยเตี๋ยวที่ร้าน
กินเสร็จก็เรียกคิดเงินทั้งหมดมันแปดสิบบาทไง

ทีนี้ป้าก็เลยบอกว่าเออเนี่ยไม่มีไม่มีทอนไม่รับแบงค์พันธุ์

ทีนี้ฝั่งแม่ค้าก็บอกว่าให้ไปแลกเงินมาให้หน่อย

ป้าปูยืนยันว่าป้าพูดดีนะ
ใช่ค่ะแต่ฝั่งคู่กรณีก็คือฝั่งลูกค้าเนี่ยนะ

หลังจากนั้นฝั่งสามีโอ๊ยก็มาเลยเสียงดังเลยค่ะ
ไม่งั้นยังไม่จ่ายแล้วก็เดินหนีไป

คือจะพยายามปรณีประนอมนะบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาจ่ายให้
ซึ่งเอาจริงป้าปูก็บอกนะเคยเห็นไง
ว่าลูกค้านั่นเขาเป็นพ่อค้าขายของอยู่แถวนี้แหละ

อยู่ตลาดนัดค้าขายเหมือนกันน่าจะเข้าใจป้าบ้าง

ใช่ค่ะแล้วมาตะโกนด่าเสียงดังแบบนี้
ปูเขาก็เลยเอาโพสต์ลงในเฟซบุ๊กระบายความอัดอั้น

ทีนี้เหตุการณ์มันยังไม่จบแค่นั้นนะ คุณผู้ชม อ่าฮะ
เพราะว่าวันรุ่งขึ้นปรากฏว่าลูกค้ามา

แต่ฝั่งสามีก็ยังด่าป้าไม่เลิก
แล้วก็ต่อว่าป้าด้วยว่าเอาคลิปไปโพสต์ทำไมอะ
ด่าครั้งนี้มันทั้งขึ้นมึงขึ้นกูแล้วก็ทางฝั่งลูกค้า
ก็พูดบอกโอ้กูไม่แดกอะไรอย่างนี้นะครับ
ใช่ค่ะทีนี้เราก็เลยไปหาไปหาป้าปู

แล้วก็เข้าใจว่าช่วงนี้ขายของไม่ดี

ได้เงินไม่เท่าไหร่เอง
แล้วอยู่ดีถ้าเกิดลูกค้าเอาแบงค์พันธุ์มาให้
แล้วเงินทอนจะหามาจากที่ไหน
เมื่อเช้าเราไปนั่งเปิดอกเปิดใจคุยกับป้าปูนะ
ปูบอกว่าติดแบบนี้มานานแล้วไม่รับแบงค์พันธ

บางวันป้าขายไม่ได้เลยสักชาม

ถูกต้องค่ะแล้วทีนี้ป้าบอกว่าจริงที่ร้านป้านะ
ก็รับโอนเงินนะสแกนจ่ายโอนเงินได้สิ
ที่ผ่านมามันไม่มีปัญหาอะไรกับลูกค้าเลย
มาเจอคนนี้คนแรกเลย
เดี๋ยวฟังหน่อยไหมเมื่อเช้าป้าปูเปิดใจกับเราว่ายังไงค่ะ
ถ้าลูกค้าไม่พอใจทานเชิญร้านอื่น
ถ้าลูกค้าพอใจทานที่ร้านเราสบายใจลูกค้าทาน
เอาความสบายใจแฟร์ทั้งแม่ค้าแล้วก็ลูกค้า
มีมีคอมเมนต์เข้ามาว่าสู้ป้าปูเป็นกำลังใจให้
แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าไม่มีลูกค้าอะไรอย่างนี้
หนูก็ยังกินป้าปูเหมือนเดิมถึงป้าปูไม่รับแบงค์พันธุ์
หนูก็จะแลกตังค์ไปซื้อป้าปูเนี่ยมีกำลังใจเข้ามาเยอะ
ถือว่ายอมรับว่าดีใจมากแล้วก็ขอบคุณ
ปูก็มีกำลังใจแล้วแต่ป้าปูฝากนักข่าวของเรา
บอกว่าช่วยบอกลูกค้าหน่อยหรือบอกคนที่ชมข่าวหน่อย

อย่างที่บอกไปบางทีขายไม่ได้สักบาทก็ไม่มีเงินทอน
หลายครั้งที่มีลูกค้าเอาแบงค์พันธุ์มาเหมือนกัน
ว่าป้าจะติดป้ายแบบนี้แต่ถ้าป้ามีเงินทอนนะป้าทอนให้
แต่ถ้าไม่มีเงินทอนเดี๋ยวอีกวันมาจ่ายก็ได้
ถามว่าป้าแล้วป้าไว้ใจลูกค้าทุกคนได้ป่ะ
ป้าบอกก็ไว้ใจนะแต่สุดท้ายลูกค้าบางคนนะ

แล้วก็ติดค้างป้าไว้เป็นก็หลายร้อยเหมือนกัน

แต่ว่าวันนั้นอยู่ที่ร้านแบบสองคนเองแล้วก็ไม่มีคนช่วย
แต่สำคัญคือบางวันขายไม่ได้มันไม่มีเงินอยู่ในกระเป๋าจริง

ฟังจากฝั่งป้าแล้วจริงเราก็อยากฟังทางฝั่งลูกค้า
ที่เขาบอกว่าเป็นพ่อค้าอยู่ในตลาดนัดด้วยเหมือนกันนะ

เพราะว่ารู้ว่าเขาขายข้าวอยู่ในตลาดเย็นตลาดนัด
พอไปปุ๊บเนี่ยคือเราก็ยังไม่สามารถติดต่อได้

เอาจริงก็อยากให้ฟังในมุมลูกค้าเผื่ออยากแบบชี้แจงอะไร

ก็ต้องเถียงกันแบบนี้ใจเย็นกันทุกคนนะครับ
แต่เนี่ยพวกเรื่องแบงค์เนี่ยบางทีดิฉันก็ไปถามนะ
ร้านที่เขาติดป้ายเขาบอกว่าบางทีเขาเจอแบงค์ปลอมคุณ

เขาก็จะติดป้ายไว้เลยขอไม่รับแบงค์พันธุ์ได้ไหม